วันนี้วันเปิดมาวันจันทร์นะคะ แล้วก็เป็นเริ่มต้นเดือนสิงหาคมด้วยนะคะ
แน่นอนอย่างที่พี่มิ้วบอกไปเรื่องราวในเสาร์อาทิตย์ก็เกิดขึ้นเยอะบนโลกโซเชียลนะคะ
คลิปแรกเป็นคลิปที่คนพูดถึงกันมากที่สุดในโลกออนไลน์ในขณะนี้
มีพระค่ะท่านซ้อนรถจักรยานยนต์มานะคะ
แต่ว่าบังเอิญบังเอิญมีรถเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็วนะคะ
เกือบที่จะเกิดอุบัติเหตุแต่พระเอาตัวรอดอย่างไรไปชมกันก่อนเลยค่ะ
คลิปนี้เนี่ยโอ้โหเขาพาดหัวกันว่า
เคยเห็นแต่พระกระโดดกำแพงอันนี้พระกระโดดมอเตอร์ไซค์นะคะ

กล้องหน้ารถยนต์นะคะจับภาพวินาทีรถจักรยานยนต์
ที่มีพระรูปหนึ่งซ้อนท้ายอยู่
ขี่ข้ามเลนมาจากทางซ้ายแล้วก็ตัดหน้ารถยนต์กระทันหันค่ะ
ทำให้เกือบจะถูกรถยนต์ชนท้าย
แต่จังหวะนั้นเองค่ะพระที่นั่งซ้อนท้ายอยู่
ก็ได้กระโดดลงจากรถจักรยานยนต์อย่างรวดเร็ว
แล้วก็โชคดีที่รถยนต์เบรกได้ทันนะคะ

ถามพระกับคนขี่รถว่าเป็นอะไรไหม

ซึ่งก็ได้คำตอบมาว่าไม่ได้เป็นอะไรนะคะ
แล้วก็ถูกนำไปแชร์ต่อในหลายแฟนเพจนะคะ
อย่างยูไลท์คลิปเด็ดเนี่ยก็โพสต์ในคำพูดที่ติดตลกว่า
พระรอดของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ขณะที่ล่าสุดเนี่ยคลิปนี้มีผู้เข้าชมกว่า สี่แสนครั้ง
ถูกแชร์ไปกว่า หกพัน ครั้งค่ะ
ด้านผู้คนในโลกออนไลน์นะคะก็พากันแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ส่วนหนึ่งก็บอกว่าพระรูปนี้ตั้งสติได้ดีมาก
นี่มีการแคปจังหวะนั้นที่เป็นแค่เสี้ยววินาทีด้วยนะคะ
แต่มันเสี้ยววินาทีจริงนะ จริง

ปกติเวลานั่งซ้อนเนี่ยท่านใส่จีวอนท่านก็จะนั่ง
คือลักษณะคือหันหลังให้กับรถที่วิ่งมาเร็ว

ซ้อนรถจักรยานยนต์ถึงได้กระโดดลงมาทัน
ใช่นะคะอันนี้แหละก็
ที่ยูไลท์เอาไปเขียนพระรอดของจริง
เพราะบางคนก็พกพระบอกว่าต้องรอดต้องอันนี้เป็นพระ

ด้านเจ้าของคลิปนะคะเปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะ
ว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ที่บริเวณตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรนะคะ
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของเพื่อน
ซึ่งก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วตนเองก็เห็นว่าเออขำดีคลิปนี้
ก็เลยนำมาลงบนโลกโซเชียลโด่งดังกันเลยทีเดียวนะคะ
แต่จากคลิปนี้สิ่งที่ต้องเตือนก็คือ
เลนซ้ายสุดจะปาดมาขวาสุดอย่างรวดเร็วแบบนี้
มันอันตรายจริงเราเห็นภาพคือช่วงจังหวะนิดเดียวเองอะ
ซ้ายสุดไปขวาสุดขวาสุดไปซ้ายสุดไม่ดีเลย
ยังดีที่พระท่านสติดีกระโดดลงมาทัน
แล้วก็คนขับก็เท้าไวด้วยเบรกทัน
เหมือนแบบไม่เกิดอะไรขึ้นฟึ๊บ

เสียวนะไม่ใช่ทุกกรณีจะโชคดีแบบนี้นะคะ